สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ไออภิษฎาเครือคงคาค่ะ
ท็อปดารณีนุชประสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนัก

ให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
ดีใจมากเลยกลับมาในวันนี้นี่นะพูดเลยว่ามันกระชุ่มกระชวยผิดปกติ
ลูกกาวอุ้ยลูกพีช

คุณแม่นะยังปรึกษากับลูกพี่เลยว่าในใจลึกยังคิดถึงเขาเลย
เชฟคริสกับเชฟกันนะโอ้โห
ต้องบอกว่าสองพี่น้องคู่นี้เนี่ยแซ่บทั้งหน้าตา

ตายแล้วข้ามน้ำข้ามทะเล
มีเรื่องราวมีสตอรี่ต่าง

เมื่อไหร่เขาจะกลับมาประเทศไทยเมื่อไหร่เขาจะมาหาพวกเรา

คือที่คุณแม่พูดมาเนี่ยมันถูกหมดทุกอย่างเลย

เรียกได้ว่าอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้อง
คราวก่อนได้ชิมอาหารแล้วแต่ยังไม่ได้ชิมเชฟเลย

หยุดเลยทั้งคู่เลย หอมไงมันหอมอยากโอ๊ย

ตามใจวันนี้เนี่ยขัดใจไม่ได้แล้ว
เพราะว่าถ้าขัดใจเนี่ยต้องโดนใช่ไหมคะ

กาวก็จะจัดไปไม่ต้องผิดหวังเลย
เขากลับมาเมืองไทยแล้วก็ต้องเชิญมาสิแม่
ทำถูกทำดีพวกเราฮูเรกันเถอะ

เชฟกระทะหล่อ
เชฟสองพี่น้องหน้าเด็กแต่ไม่เด็กประสบการณ์

พร้อมความสามารถในการทำอาหารที่การันตีมาจากร้านระดับมิชลินสตาร์

ต้องมีเมนูพิเศษพิเศษมาฝากอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ

กัน โอ้ย น่ารัก เขามีผมหลากหลายสีมากแม่ จริง ผมดำอย่างนี้ก็หล่ออีกแบบ เขาเคยผมสีอื่นด้วยเหรอ แล้วหนูเป็นนักศึกษาที่ไหน
ต้องการค่าเล่าเรียนอะไรหรือเปล่า แต่ แต่งตัวเหมือนนักศึกษาเลย ไม่ต้อง สนับสนุนนะครับ นี่เขาเป็นเชฟแล้วทำอาหารอร่อยด้วยแม่ มา มารายการเราหลายครั้งแล้ว อืม ดูรอยสักเขานี่รอยสักเขา ไม่ ได้ไปเลอะ อ๋อใช่ แม่ ไม่ใช่ หน้าตาดีอย่างเดียว ฝีมือดีด้วย ตายแล้วพวกคุณ อย่าถาม

เลยต้องไป ไปสัก ตามรอยน้ำมัน ครับ

พวกผม อ๋อ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เออเมนูอะไรคะ นางมี เป็นเมนูอะไรคะ ก็จะเป็นต้มยำแห้งครับ แต่จะเป็นผัดกับสปาเกตตี้ โอ้ ต้มยำแห้งเคยทานไหม กับสปาเกตตี้เคยทานไหม โอเค ต้มยำ กับสปาเกตตี้ไม่เคยทาน คือถ้ามันต้ม
ยำต้มมันก็คือต้องมีน้ำแล้วต้มยำแห้งก็คือต้มจนน้ำมันแห้งเหือดไปอย่างเงี้ยเหรอคะ โอ้โหเปลืองไฟ งวด งวด

รอไม่ไหวแล้วแม่ว่าแบ่งทีมเลยดีกว่า

อย่าข้ามเส้นนี้ไปนะจำไว้นะอย่าข้ามนี่นะถ้วยนมนี่

รายเหรอ อันตรายมากอย่าไปอยู่ทางนี้ลูกปลอดภัย
เดี๋ยวให้ให้บอกก่อนว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง
และวันนี้เชฟคริสเชฟกันนำเมนูอินเตอร์แต่ผสมความเป็นไทยที่ทำได้ง่ายแสนง่ายมาฝากเหล่าแม่บ้าน
กับสปาเกตตี้ผัดต้มยำทะเลแห้งจะแซ่บจี๊ดขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
และส่วนผสมของสปาเกตตี้ผัดต้มยำทะเลแห้งมีดังนี้ค่ะ
เส้นสปาเกตตี้ ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า พริกขี้หนู หอมหัวแดง
น้ำพริกเผา มะนาว น้ำตาล น้ำปลา เกลือ

ก็คือเอาเหมือนแบบเอาเครื่องต้มยำมาผัดกับน้ำมันให้แบบนิ่ม
จริงแล้วเราใช้เป็นพวกกระทงกะทิอะไรได้เนอะ ได้

ทำไมถึงต้องผัดก่อน

ทำไมต้องผัดก่อนทำเครื่องแกงก่อนผัดพร้อมเส้นเลยได้ไหม
ก็คือที่จริงผัดเหมือนวิธีฝรั่งผัดหัวหอมผัดกระเทียมก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ร้อนแล้วโอเค
กันใส่ตะไคร้เสร็จหอม
แดงใส่พริก ข่า เหลือไว้ด้วยนะ ให้เราด้วย ข่า ใบมะกรูดล่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ
ใบมะกรูดทีหลัง แล้วก็ใส่พริกเผาไปผัดด้วยครับ
โอ้โหแห้งมากเลยก็หาซื้อได้เนอะตามซุปเปอร์
ไปซื้อแบบไชน่าทาวน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่งใส่
ช้อน แค่นี้
อันนี้อะไรอะ ทำไม น้ำเปล่า น้ำเปล่า
ทำไมต้องใส่น้ำเปล่าด้วยอะ ทำไมครับ

เรียกว่าสูตรในการทำเนี่ยไม่มีอะไร

อุ้ยเครื่องมันก็แค่นี้เองเหรอ คือ ใช่

ใช่ครับ

น้ำตาลกี่ช้อนคะ สองสองครับ

น่าจะได้แล้วเดี๋ยวเอาออกมาพักไว้ก่อน
เอาล่ะเราผัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ

เท่ากันเลยนะเชฟ เดี๋ยว นี่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไปให้

แต่พอจะเสร็จทั้งหมดหน้าตาจะเป็นยังไง
เราพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาทำกันต่อเนาะ
โอเค เอาใครจะทำก็ทำนะ